สวัสดีครับสวัสดีครับคุณสุภัสราครับมากัดกระเทศสบัดกับเราสองคนในคู่กัดสบัดข่าว
เจอกับเราสองคนแบบนี้นะครับกับช่วงเวลาดีๆนะฮะสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณเนาะ
พูดพร่ำลำเพลงแล้วครับคุณผู้ชมครับย้ำกันหน่อยแล้วกันเรื่องของการเยียวยากับโครงการต่างโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ใครนะครับที่ทำอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์หรือว่าขับแท็กซี่
ใช่มาแล้วงวดแรกไม่ใช่ลอตเตอรี่นะคะเงินเยียวยางวดแรกเดี๋ยวจะมาแล้วเอามาเช็คกันหน่อยว่ามาเมื่อไหร่

คุณผู้ชมครับจากครั้งที่ภาครัฐนะครับเขาได้ประกาศแล้วก็มอบเงินเยียวยาให้กับวินมอเตอร์ไซค์และแท็กซี่นะครับ
ที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยโดยจะต้องอยู่ในเขตพื้นที่สีแดงเข้มทั้ง ยี่สิบเก้า จังหวัดนะครับ
ซึ่งเปิดให้ลงทะเบียนไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมถึง ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ซึ่งก็ได้รับการตอบรับดีนะจากผู้ประกอบการของทั้งสองอาชีพเป็นอย่างดีครับ
ล่าสุดนะครับทางภาครัฐเนี่ยได้ระบุวันโอนเงินเยียวยามาเรียบร้อยแล้วครับคุณสุวัสราครับ
เอาตรวจสอบกันเลยเงินจะมาวันไหนค่ะแบ่งเป็นสองรอบแบบนี้ค่ะ
รอบที่หนึ่งสำหรับคนที่ขับรถแท็กซี่จะได้รับเงินเยียวยาระหว่าง

ด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ตื่น เต้น อ๋อเอาให้ถูกเอาให้ถูก ขออีก ทีขออีกทีขออีกที
ตื่นเต้นแทน แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สี่วันวันใดวันหนึ่งนี่แหละ คุณได้ วันไหนนะ อ่า
ส่วนรอบที่สองสำหรับคนที่ขี่วินมอเตอร์ไซค์จะได้รับเงินเยียวยา
พฤศจิกายนนี้มายังไงเงินโอนผ่านบัญชีพร้อมเพลย์ที่ผูกกับรหัสบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้น
ใครที่พร้อมเพย์ผูกกับเบอร์โทรไว้อันนี้เดี๋ยวจะมีปัญหา
รีบไปแก้ไขนะครับให้ผูกพร้อมเพลย์เข้ากับรหัสบัตรประชาชนนะครับ
ก็เลขที่อยู่หน้าบัตรนั่นแหละเนาะ ใครที่อยู่ในพื้นที่สิบสามจังหวัดสีแดงเข้ม
จะได้รับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่น บาทส่วนใครที่อยู่พื้นที่ สิบหก จังหวัดสีแดงเข้ม
จะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทมันมีความแตกต่างกันนะคะ
พื้นที่นี้เขานับจากผลกระทบที่ได้รับการหยุดงานจำนวนคนที่ไปทำงาน
จำนวนคนที่อาจจะใช้บริการเขาคำนวณแบบนี้ก็เลยได้แตกต่างกัน

คุณผู้ชมครับไทยรัฐทีวีของเรานะครับตอนนี้มีโครงการดีๆมานำเสนอนะครับ ค่ะ
เราเองเนี่ยกำลังตามล่าหาคอเล่า
คอเล่าที่ว่าเนี่ยเล่าข่าวนะฟังกันให้ดี

ใช่ครับไม่ใช่ถือกล้องถือแก้วมาเต็มหน้าออฟฟิศไม่เอานะ
ไม่เอาไม่เกี่ยวอะไรกับเล่าอย่างนั้นแต่หมายถึงเล่าเรื่องราวครับ
คือเราอยากจะได้คนที่ชอบเล่าเรื่องแล้วก็มีบุคลิกที่ชัดเจน
เป็นคนเล่าก็คือเล่าข่าวเล่าเรื่องของจริงแล้วมีความเป็นตัวคุณเองด้วย
เล่าเรื่องอะเล่าเรื่องเราจะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้
แล้ว วันนี้ถึงสามสิบพฤศจิกายนนี้มีเวลาตั้งยี่สิบสองวันนะคะคุณ
ส่วนคุณสมบัติค่ะยี่สิบปีขึ้นไปไม่จำกัดเพศไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ ครับ
อยากสมัครทำยังไงส่งประวัติและวีดีโอเล่าข่าวความยาวไม่เกินหนึ่งนาที
ห้ามเกินนะอัพลงยูทูปอัพลงติ๊กต๊อกแล้วก็ส่งลิงก์ก๊อปปี้ลิงก์อะค่ะ
ส่งมาทางอีเมลคอเล่าไทยรัฐแอดไทยรัฐดอททีวีค่ะ
หรืออย่างนี้ละกันสอบถามข้อมูลนะครับเพิ่มเติมโดยการสแกน คิว อาร์ โค้ด
ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับหรือจะถ่ายรูปเก็บเอาไว้ก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ
สุพัสราไทยรัฐทีวีของเราตอนนี้กำลังตามล่า หาคอเล่าเล่าเล่าเล่าเล่า
คนเล่าตัวจริงอยู่กับพวกเราได้เลย
ข่าว จ้าคุณผู้ชมฮะมาดูคลิปนี้กันก่อนมาดูกันหน่อยเขาบอกว่าไอ้ที่เห็นเนี่ยมันมีความคล้ายบางสิ่งบางอย่างนะคุณสุภัสรา
ความที่ว่าลวดลายท่าทางมันดูคล้าย
คล้ายพญานาคโอ้โห
ฮือฮามากเลยทีเดียวแต่ว่าจะฮือฮาขนาดไหนช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดๆได้ คู่ กัดสะบัด ข่าว คู่ กัดสะบัด ข่าว เอาล่ะคุณผู้ชมครับ
ส่งข้อความกันมานะข้อความไลน์
มาร่วมคอมเมนต์กันหน่อยในแต่ละข่าวที่เราเล่ากันไป

เรื่องหนึ่งนะครับที่ไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยก็นำเสนอกันไปตลอดอยู่แล้ว

คุณผู้ชมที่ดูไทยรัฐทีวีชอบดูอยู่แล้ว

เขาบอกว่าเกิดสิ่งมหัศจรรย์มหัศจรรย์

แล้วแบบมันมีลวดลายของก้อนเมฆ

คุณสุภาษาราครับคุณมองอะไรครับ

ไม่มีก้อนเมฆหรอกครับในสตูมีแต่ไฟครับ
แต่นี่ที่เห็นในภาพนี่เห็นไหมมัน

พาไปที่นี่หน่อยนะครับเพราะว่าประชาชนสาธุชนที่เขา

ฮือฮามากเลยครับคุณสุภาษารา
คือเมื่อช่วงหกโมงเย็นเมื่อวันก่อนนะครับ
ขณะที่มีพิธีบวงสวงหลวงพ่อทันใจ

อ่านช้าเดี๋ยวอ่านผิดคือที่วัดธรรมธาราม
ก็คือวัดห้วยน้อยคนเท่านั้นเขารู้จักในชื่อนี้นะครับ
ที่ตำบลแม่ลาดอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
พิธีกรรมนี้เขาจะจัดขึ้นปีละหนึ่งครั้งนะ
เทศกาลออกพรรษาก่อนงานทอดกระถิ่นประจำปีของทางวัด
เขาก็นิมนต์พระสงฆ์เก้ารูปมาร่วมสวดพุทธมนต์เย็นช่วงเทวรูป
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาจัดมานะฮะที่เนี่ย
เขามากราบไหว้กันเพื่อความเป็นสิริมงคล
และช่วงนั้นน่ะเขาบอกนะ ช่วงที่เขาสวดมนต์เย็นอยู่ อืม
ท้องฟ้าวิปริตทันใด โอ้ยอังกอร์จะบ้าเหรอ
เหนือพิธีเขาบอกมันปรากฏเป็นก้อนเมฆลอยเป็นริ้วรูปร่างคล้าย
เป็นแบบนี้เลยนะ แน่นะแล้วก็สลายหายไปเมื่อพระสวดมนต์เสร็จ
ตื่นตาตื่นใจกันมากค่ะจากนั้นก็มีคณะนางรำมาถวายต่อหน้าพญานาค
มีด้วย นี่นี่นี่นี่อ๋อช่วงเย็นใช่ไหม แล้วก็มีจุดธูปเสียง ช่วงเย็น
สวดมนต์ไปจนถึงเย็นนะคะเห็นไหมฟ้ามืด
เขาจุดทูปเสียงทายทีนี้คุณได้อะไรได้อะไร
เดี๋ยวคือเราก็พูดในข่าวแล้วก็เล่าไปไม่เป็นไรหรอก
บางคนก็ไม่เป็นไรเลขทูปเดี๋ยวมา
แต่ไปส่องน้ำตาเทียนหน่อยที่อ่างน้ำมนต์
รวมทั้งความยาวของพญานาคทั้งสองตน
อันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะคะความยาวรูปปั้นพญานาครวมกันแล้วสามสิบแปดเมตรค่ะ โอ้ ก็ยาว
อยู่ ยังยาวยาวยาวยาวไปข่าวนี้ยาว ยาวอยู่ เอา ยังอยู่ที่ในวัด จากจังหวัดกำแพงเพชรมา ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ยังอยู่ในงานกฐิน นะงานกฐินเขาก็บอกเวลาที่มีงานกฐินคนก็จะไปวัดกันเยอะแยะ เลยนะคะมีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะนั่งครับ อา เพชรบูรณ์ครับ อืม
เห็นพัดลมเฮ้ยทำไมมันทำไมหัน
หันมาแบบไม่ได้เปิดสวิตช์ โอ้น่ากลัวมากเอาเอาเธอถ่ายคลิปแล้ว โอ้
ในเฟซบุ๊คค่ะ โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เห็นไหม

มันไม่ มันจะเปิดได้ยังไงล่ะมันหันซ้ายหันขวาเองแบบนี้คุณค่ะ
ครับ คลิปนี้โพสต์ลงในเฟซบุ๊กเพื่อนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นเลย
หลอนที่เสามีตัวเลขไหมอะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะหลอนหลอนแหละ
หลอนก่อนสิ เอาหลอนหลอนเอาไงล่ะทีนี้ใบพัดติดใบอ้อยหรือเปล่าเจ๊
หมายถึงว่าใบอ้อยที่เขาเอาไปกระถิ่นนะคะแล้วมันเกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมาหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้โอ้ยเอาเอาหลายคนก็แสดงความคิดเห็นกันไปนะคะ
เอางี้ละกันผมว่าถามไปยังเจ้าของยี่ห้อพัดลมเลยไหม
ว่าเขามีระบบอะไรของเขาแบบนี้หรือเปล่ามันหมุนเอง มันไม่น่ามีหรอก
ไม่เกี่ยวนะ อ๋อแต่เขาก็วิจารณ์กันไปเยอะก็คือคอมเมนต์อะ ไม่เกี่ยวค่ะ
เยอะมากกับคลิปนี้นะครับเอางี้ครับเจ้าของเฟซบุ๊กก็คือนางสาวจารุวรรณสุดดีนะครับ
เธอเนี่ยเป็นเจ้าของร้านสีเทพมอเตอร์อยู่ที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ
เปิดเผยว่าเธอและครอบครัวเนี่ยกำลังเตรียมทอดพระไตรกฐินอยู่ที่ศาลาการประเรียนวัดหนองไฮ
ตำบลสะกรวดอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ เหลือบไปเห็นพอดี
เหลือไปเห็นพัดลมที่ติดอยู่ตรงข้างๆเนี่ยตรงเสาเนี่ย แล้วมันส่ายไปส่ายมาทั้งๆที่ไม่ได้เปิด
แปลก แปลก ดี เลยถ่ายคลิปเอาไว้ก็คิดว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็นที่ระบบไฟหรือเปล่านะ แปล กสิ อืม
อ่าลมแรงหรือเปล่าลมแรงหรือเปล่า เอออย่างนี้คือเธอน่ะก็ถามคนแถวนั้นด้วยนะ
มันมันพัดลมมันใส่ไปใส่มามันเสียหรือเปล่าถามด้วยความเป็นห่วง ค่ะ
แต่คนแถวนั้นบอกว่าโอ๊ยเปล่าไม่ได้เสียแล้วก็ไม่ได้เปิดด้วย ตกใจสิครับ ค่ะ
อยู่อยู่มันมันใส่ไปใส่มาแบบนี้ได้อย่างไรนะฮะ อืม เออก็น่ากลัวนะ
เมื่อตั้งสติได้ค่ะเธอไม่ได้หมายความว่าวิ่งหนีนะตั้งสติได้ก็ร่วมพิธีต่อ
เพราะว่ามันเป็นพิธีถวายผ้าไตรกฐินก็ทำพิธีจนแล้วเสร็จนะคะ
แล้วร่วมกันนับยอดกระถิ่นเพื่อที่จะเอาไปสมทบทุนชาปนสถานหรือว่าสร้างเมน
ที่มันเก่าที่มันซุดโทรม ก่อนที่จะไปเรื่องอื่นเอายอดกระถิ่นก่อน
มันจะจบอยู่แล้วเชียว เอาตามที่เห็นนะคะ เอายอดกระถิ่นก่อน
อันนี้คือยอดกระถิ่นน่าจะเป็นเฉพาะ เฉพาะของของคือกระถิ่น นี่ใช่ไหม
มันจะมีหลายกอง อันนี้น่าจะเป็นเฉพาะกองเธอ เอออืม
เอาอย่างนี้ดีกว่ากองรวมของวัดดีกว่า กองรวมเลยนะเออเอาแบบ total total รวมมาเลยเท่าไหร่
ยี่สิบห้าสตางค์ อ่าส่วนนี้ก็อีกอีก
กอง ย่อยกอง ย่อยกองย่อยอีกหนึ่งสุทธิ กองย่อยก็ว่าไป

ไม่เอาแล้วเหรอ อะเรื่องนี้นะครับ ไม่เอาแล้ว

เอาล่ะตอนแรกก็พูดคุยกันเหมือนจะคุยกันรู้เรื่อง
ก็อาจจะมีการเรียกร้องค่าเสียหายอะไรกันก็ว่ากันไปเนาะ
แต่สุดท้ายคุยไปคุยมาช่วงท้ายคุยไม่รู้เรื่องแล้ว
ทำไมถึงไม่รู้เรื่องไปลองฟังดูฮะ ก็ลองของได้ของไหมครับ ลองของได้ของไม่ใช่ฟังผมก่อนครับ เนี่ยผมผิดไปคุยกันที่สอนอผมจะจับ
ตังค์ผมจะโทรเรียกแม่ผมให้แม่ผมเอาเงินมา ผมไม่หนีผมสัญญา ผมลูกผู้ชาย พี่ถ่ายไว้เลยคลิปอะ ไปตามผมที่วิน
ผมบอกให้ไปคุยที่สอนอพี่ไม่ไปอะ

ซอยเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายตรงเข้าไปเจอเต็นท์
เดินไปซ้ายมือบ้านเปิด
เพราะเรียกสามสามห้าทับสิบสามมาหาสู่เมธาอินสอน
พวกมึงรู้จักแต่สุเมธามึงรู้จักสุภาพเปล่า

ครับเดี๋ยวตำรวจมาเดี๋ยวกูคุยกับตำรวจให้ดูด้วย พวกมึงยังไม่เคยเห็นหรอก พวกมึงยังไม่เคยเห็นหรอกไอ้เด็กใจอ่อน
นะ มึงโทรเรียกตำรวจมาเลยไอ้จะมารุมกูเดี๋ยวกูจัดให้แทงตายทุกตัวมึงรู้จักอินโนเวชั่นไทม์ไหม ดูดูดูดู แต่เดี๋ยวผมให้เบอร์พี่แล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาผมที่วินพี่ อ่าเนี่ย
คือเหมือนจะคุยรู้เรื่องอะก็คุยครับครับครับอ่าเดี๋ยวจะมีการชด
จงชดใช้เดี๋ยวไปคุยที่สอนอ แต่เรื่องของเรื่องผู้เสียหายเขาบอกว่า เออ
เอางี้ละกันไม่ต้องไปถึงที่นั่นหรอกเดี๋ยวให้ประกันมา
รออยู่ตรงนี้ รอตรงนี้แป๊บนึงแต่เหมือนกับว่าอยู่ก็ไม่พอใจ
ไม่อยากรอแล้วก็เป็นไปในตามคลิปที่เห็นอะอยู่อยู่ก็มาถามว่า
รู้จักไหมรู้จักไหมสุภาพรู้จักไหมรู้จักไหม อุ้ยสุภาพ อุดมล่ะ
ผมก็พอจะรู้จักนะคุณ ถ้าเป็นอาจารย์สุภาพขี้กระจายผมรู้จัก
เข้าข่าวเที่ยงเหรอ อ๋อไม่น่า ไม่น่าใช่ ก็มาตอนเที่ยงประจำ ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วแล้วอุดม อุดมเขาบอกอยากจะให้ขำไหมนะ
เป็นอุดมพี่โน๊ต ก็เคยดูเดี่ยวไมโครโฟนอะ
พี่โน๊ตอุดมแกก็ทำหลายเดี่ยวอยู่ Innovation Time อีกล่ะ
อันนั้นยิ่งงงใหญ่เอางี้ละกันเรื่องของเรื่อง
คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วสุดท้ายเขาก็ขับรถมอเตอร์ไซค์หนีไปอย่างนั้น
นะครับ ใช่แล้วก็เนี่ยก่อนหนีไปเนี่ยแสดงความไม่พอใจก่อนนะ
โวยวายลักษณะผู้จำไม่รู้เรื่องนะคะแล้วมันมีบางช่วงบางตอนที่ทำให้
ผู้หญิงที่เขาถ่ายคลิปเกิดความกลัวเพราะเขาเริ่มใช้คำหยาบคาย
เช่นพวกมึงยังไม่เคยเห็นหรอกไอ้ไก่อ่อนกลับไปแหลกย่าไป
ประมาณเนี้ย ที่ที่เอาออกมาเนี่ยไอ้ของมีคมเนี่ยอันนี้น่ากลัวแล้ว
เนี่ยช่วงนี้แหละค่ะมันเป็นภาพที่น่ากลัวเขาบอกช่วงแรกกับช่วงหลัง
มันคนละคนเลยค่ะ เออเนี่ยครับอ้าวทางด้านสาวเจ้าของรถเก่งนะครับ
ผู้เสียหายนะฮะก็ไปแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสนสุทธิศาลนะครับ
ก่อนที่ตำรวจเนี่ยจะได้ทำการเรียกวินมอเตอร์ไซคันดังกล่าวมาตรวจสอบ
อ่ามาดูกันหน่อยซิว่าวินคนนี้เขายังไงบ้างเบื้องต้นพบว่า
เสื้อวินที่ใส่อยู่อะเสื้อวินของปลอม ก็เป็นวินเถื่อนนะสิอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วก็พบมีดนะครับที่ใช้ขู่ที่เห็นในคลิปเนี่ยวงกลมนี่
แล้ววงกลมแดงไว้เนี่ยพบอาวุธที่พกพาไปด้วย ค่ะ
เอาอย่างนี้ละกันถามว่าเฮ้ยอย่างนี้เสพมาหรือเปล่าเนี่ย
พอดูแล้วพูดคุยไม่รู้เรื่องตำรวจบอกว่าเอาตรวจปัสสาวะแล้วนะ
ก็ไม่พบสารเสพติดในร่างกายแต่อย่างนี้ครับ
เจ้าหน้าที่ครับเขาดำเนินคดีในส่วนของการขู่ทำร้ายร่างกาย
ทีนี้ต้องไปตามนะคะอยากรู้ว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนยังไง
ต้องไปถามเพื่อนเพื่อนพี่ที่ถาม เพื่อนวินเพื่อนวินด้วยกัน
ทำงานด้วยกันเนี่ยเขาบอกว่าก็ปกตินะเป็นคนนิสัยดีคนหนึ่งนะ
อ่อนน้อมถ่อมตนไม่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับใครแม้

กับเพื่อน สบายเป็นคนสุภาพ
เพราะฤทธิ์ของการเสพกัญชาอ้าวเฮ้ยมีเรื่องของกัญชาด้วยเหรอ คือญาติบอกนะครับอันนี้ญาติเขาบอกมานะบอกว่าคน
ก่อเหตุที่ใส่เสื้อวินคนนี้ เขาเนี่ยเคยติดกัญชาหนักมาก
เคยเข้ารับการบำบัดมาแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ก็ไม่หายมีอาการเหมือนเดิม

หายมาแล้วหลายครั้งอ้าวนี่เพื่อนกับญาติบอกไม่เหมือนไม่ตรงกันแล้ว

เพราะลักษณะตอนแรกจากในคลิปเนี่ยเหมือนคุยกันรู้เรื่องแล้วพูดจาเพราะพูดจาดี

แต่สุดท้ายไปปลายคลิปกลายเป็นเฮ้ยเหมือนแบบอารมณ์รุนแรงไปเลยอะ
คือเริ่มพอเริ่มมีความโมโหเริ่มคำพูดลักษณะการใช้คำพูดเริ่มแปลกไปเนาะ เออเอา เนาะ

ทำลายข้าวของอยู่ในโรงพยาบาลด้วย

เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะดูคลิปค่ะ
โอ้โห คุยไม่รู้เรื่องแล้วทำลายข้าวของด้วย
ใช่อารวาสโวยวายนะคะ
เขาบอกว่าพี่ถ้าจะอารวาสแบบนี้
ไม่ใช่มะม่วงที่ระวังร่วงได้นะ

เข้ามาเห็นนะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะจัดการนะ
และข้าวของที่เสียหายน่ะถ้า

ถ้ากลับมาย้อนดูเนี่ยจะรู้ไหม

เอางี้ละกันครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรำ
หนุ่มคนนี้เมาแล้วอารวาสเอะอะโวยวายทำลายข้าวของในโรงพยาบาล
ทำเอาเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์

เขาตกอกตกใจก็ต้องมาช่วยกันห้ามอะครับ

เสียงดังอย่างนี้คือเขาว่ากันว่าต้นสายปลายเหตุเนี่ย
มันมาจากเรื่องอะไรเนี่ยก็ยังไม่แน่ชัดนะ

แต่เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลก็ไปแจ้งความเอาไว้ก่อนแล้วนะคุณสุภัสรานะ
ใช่เขาก็อยากให้เป็นบทเรียนต่อสังคมนะคะว่า
เมาอะเมาแล้วอย่าอารวาสสิ และอย่ามาด้วยนะที่โรงพยาบาลเนี่ยอืม
เพราะคุณจะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน
โดยเฉพาะอุปกรณ์อุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยที่คุณทำลายไปเนี่ย
มันอาจจะถ้ามันไม่พังมันอาจจะช่วยชีวิตคนไข้คนอื่น
ที่เขาจะมาหาหมอในวันพรุ่งนี้ได้นะ
เอางี้ละกันนะผมก็ไม่ได้อยากจะว่าอะไรหรอก
แต่ถ้าคุณมีสติดีกลับมาแล้วเนี่ย
คุณกลับมาดูข่าวนี้อีกครั้งหนึ่งนะ
มันจะได้ช่วยเตือนสติในหัวใจคุณได้

มาเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าความน่ารักของคุณแฟน
เวลาป้อนป้อนทุกสิ่งทุกอย่างจริง
ฉันอยากกินน่ะแต่ว่าสิ่งที่ฉันกินบางที
มันก็จะทำให้ฉันตุ๊บตับขึ้นบ้างคุณจะว่ายังไง
งี้ละกันกินกับผักไปสิจ๊ะ
จะได้ไม่ต้องกลัวอ้วน
เดี๋ยว หมูอะเอาดู
ดูภาพช้าเอาผักไปนะ

สุภาษาราคุณเชื่อไหมไอ้คำพูดประโยคที่ว่าอย่าปล่อยลูกเอาไว้กับสามีเนี่ยมันเรื่องจริงนะ
ก็เคยเห็นหลายกรณีแต่ขอชัดหน่อยได้ไหม งั้นไปดูคลิปนี้ให้ชัดเลยครับ
โอ้โหคุณเมียเนาะก็ฝากเอาไว้เธอเธอบอกสามีนะดูแลลูกสองคนด้วยนะดูหน่อยนะเดี๋ยวฉันออกไปข้างนอกแป๊บเดียวแป๊บเดียว
พ่อเผลอหลับไปมั้ง
โอ้โหแปะเต็มตัวเลย
คุณพ่อไม่เท่าไหร่ น้องคนเล็กอะค่ะเอาแว่เอาแว่เอาแว่ ค่ะ โอ้ สติก เกอร์เต็ม ตัว เออ แล้วดู เอาแอ เอาแอ เอางี้ เลยเหรอโอ้โห อ๋อแต่เขาก็
เป็นจินตนาการอย่าปิดกั้นจินตนาการค่ะนี่คือจินตนา การของลูกนะคะ โอ้ โอ้โหพ่อเอ้ยเหนียวทั้งตัวละงานเนี้ย พ่อ พ่อพ่อตื่นหน่อย
พ่อหลับจริงนะเนี่ย โอ้โห พ่อตื่นหน่อย นี่จะบอกนะไอ้ไอ้ช่วงที่เอาออกอะช่วงที่ติดหน้าแข้งอะช่วงดึงอะ โอ้โหเท่านั้นแหละขนติดตามเลย
เหมือนแว็กเลย แว็กเลยนะพ่อนะ
สงสารพ่อเนาะ อ้าวทีนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของหนุ่มน้อยคนนี้เขา เป็นหนุ่มน้อยจริงๆนะแต่เขามีความหนุ่มอยู่ในใจเขาสูงมากเวลาสาวๆเดินผ่านอู้สายตาแพรวๆแพรวๆแบบนี้เลยแล้วเขามีคำพูดเรียกสาวๆด้วยนะเอาดูค่ะ ครับ อืม

ไอ้หนูไอ้หนู เก่งมากเก่งมากไอ้หนู เอ้ย

เอ้าน่ารักไหม

เป็นไง
ชาตยานนักล่า นี่นี่คือคลิปของคุณตอนเด็กๆ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นความน่ารักของผู้ชายแล้วเด็กๆผู้ชายบางทีเขาก็มอง

สาว ดิฉันเป็นได้ไหมเป็น บ้างได้ไหมตอนเด็กๆอุ้ยหนุ่มอย่างนี้เหรอ เออ นะ เอออยากดูจริงๆเนาะ อยากรู้เหมือนกันนะเนาะ มันจะเป็นยังไงนะ เอ้ยหนุ่มอย่างนี้เหรอแซวห นุ่มตั้งแต่สองขวบอย่างนี้เหรอ คงแปลกอยากเห็นอยาก
เห็นเหมือนกันถ้ามีคลิปของคุณสุภาษาราตอนเด็กนะคุณ
แม่นะดูอยู่ใช่ไหมส่งมาให้
ดูบ้างนะครับเอางี้ละกันคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวต่อไปกันบ้างดีกว่า

เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้หนู ตายแล้ว ตายแล้ว

นั่นปลาลูก
แม่เอ้ยรีบไปดูเลย

เละคามือแล้ว
เขาบอกว่าถ้าลูกเงียบหายไป

แต่คลิปนี้ก็มีความเป็นห่วงอยู่นิดนึงนะ

มันเคยมีกรณีที่ลูกหล่นลงไปอยู่ในบ่อ

คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า
พ่อบ้านใจกล้าไม่รู้ไปกินอะไรมา
ทำไมถึงได้กล้ากล้ากับภรรยามากขนาดนี้
กล้าขนาดนี้จุดจบเป็นอย่างไร
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

ช่วงเบรกท้ายเนี่ยคุณพ่อบ้านแม่บ้านนี่ชอบมากเลยนะ
ชอบมากเลยเพราะว่ามันมีคอนฟลิกเกิดขึ้น
ระหว่างหญิงกับชายแน่นอนทุกวัน

คุณสามีใจกล้าอย่าซ่ากับเมียให้มากนะ

อกแรงไประวังชีวิตจะหาไม่ครับ

เจอตรงนี้เอาไปปุ๊บแล้วเซ

ไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงในครอบครัวแต่ประการใดนะครับ
แล้วเรื่องของเรื่องเขาก็ไม่ได้ทำรุนแรงกันจริง
เสียงต่างที่ได้ยินแป๊ะแป๊ะแป๊ะ

หยอกมาหยอกกลับไม่โกง
หยอกกันเฉยแต่เห็นปัจจุบันเนี่ยคุณสามีปากเบี้ยวไปแล้วนะ คุณทำอะไรคะ จดจดชื่อวัดจะ
ครับคุณผู้ชมครับหมดเวลาของวันนี้แล้วนะครับ
ลากันไปนะครับด้วยภาพลูกแมวที่พยายามจะดื่มนมแม่

เดี๋ยวติดตามนะครับแล้วก็รายการต่อไปกับ
ข่าวเย็นไทยรัฐช่วงนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ